ดูเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอข่าวเรื่องนี้กันไปแล้ว
ที่มีกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนไปเอาอาวุธอาวุธมีดเนี่ยไล่ฟันเยาวชนอายุสิบห้าปี
หรือว่าน้องลีโอบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้นั่นล่าสุดเห็นเหมือนกับบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเหล่านี้เลยแหละ
ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ใครเป็นมือฟันกันแน่ใครเป็นมือที่ก่อเรื่องก่อเหตุต้นเรื่อง
แต่กำลังเดินทางทยอยเข้ามอบตัวคุณผู้ชมลองไปดูหน่อยค่ะเหตุการณ์
นี่คือคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
คือเอามาโพสต์เอาไว้คุณผู้ชมลองดูอีกที
นี่จังหวะนะนะจังหวะขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
แล้วขึ้นไปแล้วนะคะคือหนีกันไปค่ะ
ในคลิปข้อความเนี่ยเพจสายใหม่ต้องรอดเขาระบุข้อความไว้ว่าตีหนึ่งค่ะ
เวลาตีหนึ่งของ ยี่สิบเก้า ธันวาคม วัยรุ่นสัก แปดถึงสิบ คน
ใช้วุ้มมีดฟันศีรษะเยาวชนชายอายุสิบห้าปีก็ระบุชื่อเอาไว้ด้วย
บอกว่านายชยพลการรัฐค่ะหรือว่าน้องลีโอได้รับบาดเจ็บสาหัส
กระโหลกศีรษะเนี่ยร้าวเศษกระโหลกเนี่ยตัดเส้นเลือดใหญ่ในสมองเลยนะคะ
เหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่ถนนเพิ่มสินยี่สิบเอ็ดอยู่ที่เขตสายไหม
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวเนี่ยคนเจ็บส่งโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ
หลังจากเสนอข่าวออกไปคุณผู้ชมเชื่อไหมคะในเย็นวันเดียวกันนั่นเองช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา
มีในเบียร์คนนึงค่ะเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลยอายุสิบเจ็ดปี
ก็ไปพบกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหม
ก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาบอกแบบนี้เลยนะว่าตัวเขาไม่ใช่หัวโจกนะ
และเขาไม่ใช่คนใช้มีดฟันน้องลีโอด้วยแต่สาเหตุที่มันมีเรื่องกัน
เขาอ้างแบบนี้ว่ารุ่นน้องเขาไปมีเรื่องกับเพื่อนน้องลีโอเพราะไปถูกเพื่อนลีโอเอามีดไล่แทงก่อน
ทีนี้ระหว่างทางมาเจอกันแต่ตอนนั้นไม่ได้เจอตัวคู่กรณีโดยตรงก็คือเพื่อนของน้องลีโอ
แต่มีรุ่นน้องเห็นลีโอมาด้วยกันก็เลยเข้าไปก่อเหตุกับน้องลีโอ
ตัวเขาเองเขาบอกแบบนี้ว่าเขากับลีโอรู้จักกันนะเอาจริงๆโตมาด้วยกัน
ถ้าเขารู้แบบนี้ว่าเป็นน้องเขาจะไม่ทำขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นและยอมรับที่ตัวเองทำลงไป
ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะช่วงสายของวันนี้ คือเพจสายไหมเนี่ยเขาก็พาในเบียร์
ในเบียร์อายุ สิบเจ็ด ปีมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สนบางเขน แล้วก็ถูกควบคุมตัวเข้าห้องสืบสวนทันที
ส่วนคุณพ่อเดี๋ยวจะมาบอกว่าในเบียร์เนี่ยเหมือนกับมีการถูกซัดทอดด้วยนะคะ
บอกว่าในเบียร์นี่แหละเป็นคนลงมือฟัน
พ่อบอกแบบนี้ว่าแม้หลายคนผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุจะทยอยเข้ามอบตัวแต่ยังไม่ไว้วางใจ
และก็ยังไม่ได้รู้จริงๆว่าใครเป็นคนลงมือทำร้ายน้องลีโอกันแน่ค่ะ แค่นี้ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ ต้องรอครับ รอถามลูกชายครับ เจ้าตัวเขาบอกว่าเขาอะไม่ได้ทำลูกชายเรา แต่ผมไม่รู้ แต่ผมอยากรู้ว่าใครฟันลูกชายผมครับ อยากรู้คนที่ฟันครับ ครับผมแค่นี้ครับ อืม แล้วตอนนี้คือน้องอาการเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับ พูดได้ถามได้ตอบ
คือสิ่งที่พ่อต้องการตอนนี้คืออยากรู้ตัวคนที่เป็นคนฟันน้องนั่นเองนะคะ
ทีนี้มันก็มีความคืบหน้าอย่างนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ต้องหาที่เข้ามอบตัวเนี่ยมามอบตัวกันละสี่คนมีใครบ้าง
ในหมีอายุสิบห้าปีในแซมเนี่ยอายุสิบห้าปีเท่ากัน
แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยทั้งหมีกับแซมเขาซัดทอดแบบนี้ว่า
เบียร์เบียร์คนที่อายุสิบเจ็ดปีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านเพจสายไหมเนี่ยพาไปมอบตัวเนี่ย
เป็นคนลงมือฟันน้องลีโอส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนนึงคือใน
แก๊ปอายุสิบเจ็ดปีค่ะก็ตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพราะอะไรไปถูกลุกหลงถูกฟันเหมือนกันเข้าที่บริเวณนิ้วมือ
แต่เขาบอกว่าผู้ต้องหายังถือเป็นเยาวชนพนักงานสอบสวนสนบางเขน
ต้องมีการนัดให้สหวิชาชีพมาสอบปากคำนะคะ
และเดี๋ยวต้องมีการแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และเรื่องของการพกพาอาวุธมีดไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
นำตัวส่งสารเยาวชนและครอบครัวกลางค่ะส่วนผู้ร่วมก่อเหตุที่เหลือเนี่ย
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบปากคำเดี๋ยวขยายผลว่ามีใครร่วมก่อเหตุเพิ่มอีกหรือไม่ค่ะ